วันนี้สารดีการนักการเมืองตัดสิทธิ์ทางการเมือง
นางนาธีรัชกิจประการสสบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
เป็นเวลาห้าปีนะครับโดยให้เริ่มนับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จากกรณีไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของสามี
เมื่อครั้งพ้นการเป็นสอสอสมัยแรกแล้วก็ยังมีโทษจำคุกอีกหนึ่งเดือน
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีติดตามจากรายงานครับ
นางนาธีรัชกิจประการสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยสองสมัย
ถูกพยุงออกจากห้องพิจารณาของศาลดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หลังสารพิพากษาให้จำคุกสองเดือนปรับเป็นเงิน แปดพัน บาท
กรณีจงใจไม่แจ้งทรัพย์สินหนี้สินของนายพิพัฒน์รัชกิจประการคู่สมรส
จำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท เมื่อครั้งที่นางนาทีพ้นตำแหน่งสสเมื่อปี สองพันห้า
คดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพ

คงจำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนปรับ สี่พัน บาท
แต่ผู้ถูกกล่าวหาไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน
จึงให้รอการลงโทษไว้หนึ่งปี
ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ห้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพัน
ซึ่งตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบ
และมาตรา๑๐๑วงเล็บสิบสามระบุว่า
หากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก
แม้จะมีการรอลงโทษก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพ
ทำให้นางนาธีไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้
แต่แม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่ตำแหน่งโคต้ารัฐมนตรีพักภูมิใจไทยของนางนาธี

โดยสามีเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ส่วนอันดับสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพักภูมิใจไทย

ส่งผลให้ต้องเลื่อนลำดับบัญชีรายชื่อของพักขึ้นมาอีกหนึ่งลำดับ
ซึ่งก็คือลำดับที่สิบสามของพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณ
โฆษกภักดิ์ที่กลายเป็นสอสอส้มหล่น
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เตรียมจัดประถมนิเทศคอรมอลใหม่

พร้อมระบุคุยกับพักร่วมรัฐบาลแล้ว
ให้นำนโยบายของแต่ละพักมาดูแล้วผสมกัน
รวมไปถึงนโยบายของฝ่ายค้านที่ตรงกับรัฐบาล
ยืนยันไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ อีกแล้ว
พร้อมยอมรับว่าเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกาย
ทำงานบริหารประเทศมาห้าปี
อยากให้ทุกอย่างแล้วเสร็จแต่ติดที่งบประมาณงาน
หลังจากถวายสัตว์แล้ว ผมก็ตั้งใจว่าจะจะคุยกับรัฐมนตรีเขาสักทีหนึ่งก่อนนะเหมือนกันปฐมนิเทศพบปะหารือพูดคุยกันถึงแนวทางในการจะทำงาน
คงใช้เวลาไม่มากนักหรอกก็วางแผนไว้ว่าหลังจากพิธีถวายสัตย์ถ้ามันไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าจะมีก็ใจอะนะคืออยากทำให้มันให้มันแล้วให้มันเสร็จให้มันเร็วๆนะถ้าถ้าพูดถึงความ
คิดนะพูดถึงนโยบายพูดหลักการผมว่าผมผม ผมทำเต็มที่แล้วล่ะ มันก็ติดขัดด้วยกฎหมายมันติดขัดด้วยงบประมาณทั้งนั้นแหละ
ไม่งั้นมันก็อยากจะทำให้เร็วอะ
ทุกเรื่องการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง

ก็แก้ไขไปก็อย่างนี้มันต้องไปอย่างนี้ประเทศชาติ
นะแล้วก็สำคัญก็คือว่าคนไทยของเราเอง
นั้นก็ต้องคำนึงถึงว่าการจะพูดอะไร
การจะแสดงความเห็นอะไรไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามคำนึงถึง ถึงประเทศไทยด้วย นะ ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐที่มีการ
ชุมสสประจำสัปดาห์ ซึ่งมีแกนนำและผู้บริหารพรรคเดินทางเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง รวมไปถึงนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคที่เป็นการเข้า
วันแรกหลังสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสความขัดแย้งภายในโดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของนายสนธิรัตน์ซึ่งเจ้าตัวระบุว่า

ปกติปัญหาที่ผ่านมาถือว่าจบไปหมดแล้ว ปิดท้ายที่เจ็ดพรรคฝ่ายค้านผุดกิจกรรม
ลงพื้นที่รับฟังปัญหาและพบประชาชน
ในประเด็นสารพิษตกค้างในอาหารและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงต่อสุขภาพครั้งที่หนึ่ง
ที่มูลนิธิชีววิถีจังหวัดนนทบุรี

ต่อด้วยเวทีเสวนาฝ่ายค้านเพื่อประชาชน
ที่พูดถึงนโยบายจุดยืนและภารกิจของพรรคฝ่ายค้าน

ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน